ถ้าไปดูตามรายจังหวัดตอนนี้เนี่ยซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกแล้วว่า
ว่าราชการแต่ละจังหวัดก็คือให้พิจารณามีอำนาจเด็ดขาด
ในการที่จะตัดสินใจว่าจะใช้มาตรการอะไรบ้างอย่างที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งห้ามคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
รวมแล้วประมาณหนึ่งพันคนเข้าออกหมู่บ้านเนี่ย
เป็นเวลาสิบสี่วันเลยนะคะเพื่อที่จะเฝ้าระวังอาการ
เพราะว่ามีคนในหมู่บ้านกลับจากดูมวยที่ลุมพินี
แล้วปรากฏว่าไปตรวจพบติดโควิด สิบเก้า เนี่ยแต่ถ้าหากมีความจำเป็นก็บอกว่า
ยังไงยังขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ไม่ถึงกับ ห้ามร้อยเปอร์เซ็นต์
นายระพีผ่องบุภกิจผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา
ในฐานะเป็นประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็มีคำสั่งค่ะให้พื้นที่หมู่บ้านโป่งเจริญ
หมู่สิบสองตะบนท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตเป็นพื้นที่ควบคุมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาด
เป็นเวลาสิบสี่วันนะคะเพราะว่ามีคนในหมู่บ้านเนี่ย
กลับมาจากดูมวยที่สนามมวยลุมพินีเมื่อ หก มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติเลย
ก่อนจะตรวจพบว่าอ้าวไปติดโรคโควิดมาแล้วเนี่ยนะคะ อืม
ก็เลยมีการตั้งกองอำนวยการร่วมอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านจำนวน สองร้อยสิบ ครัวเรือน
รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสามสิบ คน ถ้าใครมีความจำเป็นต้องเข้าหรือออกหมู่บ้าน
ต้องขออนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น
ถ้าฝ่าฝืนค่ะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยสอบถามได้นะคะ
ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินจังหวัดฉะเชิงเทรา

และ ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยนะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้คือสอบถามได้โดยตรงเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบว่ามีผู้ป่วยติดโรคโควิด สิบเก้า แล้ว สอง คนนะคะ
รายล่าสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี

ที่เข้าไปดูการชกมวยที่สนามมวยลุมพินี หก มีนาคมนั่นแหละค่ะ
แล้วเธอก็เดินทางกลับมาที่จังหวัดขอนแก่น ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างใกล้ชิดกับเซียนมวยรายนี้นะคะ
แล้วเธอก็เดินทางไปเที่ยวตามสถานบันเทิง

ก่อนที่จะเจอว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดสิบเก้ามาค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบนะคะพบว่า
หลังจากผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้ชิดกับย่าที่เป็นเซียนมวย
วันที่เจ็ดมีนาคมเธอเดินทางไปเที่ยวที่โรงเล่ามิตรภาพ
มีนาคมไปตะวันแดงขอนแก่น
แล้วก็สิบสองมีนาคมวันเดียวกันนี่แหละ
ไปกินหมูกระทะที่นครราชศรีมาต่อด้วย
ยังไม่หมดนะคะ สิบห้า มีนาคมค่ะ ไปร้านตะวันแดงขอนแก่นอีกครั้ง
มีนาคมไปซื้อของที่ตลาดน้องไผลล้อม
แล้วช่วงค่ำก็ไปเที่ยวร้านตะวันแดงขอนแก่นอีก
จนกระทั่ง สิบเจ็ด มีนาคมค่ะเริ่มมีอาการเลยถูกรับการกักตัว
ตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีนาคมผลตรวจออกมาปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ติดโควิดสิบเก้าจริง
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาค่ะ
ซึ่งนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ย
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามหาบุคคลใกล้ชิดผู้ป่วยรายนี้
ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนที่ร่วมในวงเล่าเนี่ย
รวมแล้วประมาณยี่สิบคนต้องมาตรวจร่างกายเพื่อเข้าสู่การคัดกรองค่ะ
ถ้าพบว่าติดเชื้อก็ต้องถูกกักตัวไว้และรักษาตัวที่โรงพยาบาลทันที
นอกจากนี้ก็ยังปฏิเสธกระแสข่าวลือที่สังคมออนไลน์ไปแชร์กันนะคะ
ว่าขณะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลผู้ป่วยยังออกมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่ามีพยาบาลและเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยเตือนว่าถ้ามีการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จในสังคมออนไลน์เนี่ยอาจจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ได้นะคะ
คือช่วงนี้ข่าวมันเยอะข่าวไหลเร็วมากต้องระวังเรื่องของข่าวลวงข่าวปลอมอยู่พอสมควรเลยค่ะ